ชาวไทยรัฐจะเป็นที่รู้กันว่าจะเป็นวันพบปะนะคะ
สำหรับผู้แทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทั่วประเทศ
มาเจอกันสังสรรค์กันเป็นประจำแบบนี้ทุกปีค่ะ
ติดตามการรายงานจากคุณพิมรจิตเอื้อวงชัย

ค่ะเชิญค่ะ คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่า
วันคืนจะผ่านล่วงเลยมาถึงหกสิบเก้าปีนะคะ
แต่ความรักระหว่างตัวแทนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
และหนังสือพิมพ์ไทยรัฐยังคงเหนียวแน่นหนึบเช่นเคยค่ะ
จะเห็นได้เลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยตัวแทนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เดินทางมาร่วมงานกันอย่างคึกคักมากมายเลยทีเดียว
โดยมีคณะผู้บริหารจากไทยรัฐกรุ๊ป
และพนักงานไทยรัฐมารอต้อนรับกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
ในนามผู้บริหารของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ต้องกราบขอบพระคุณท่านทั้งหลายที่ยังไม่ทิ้งพวกเราค่ะ
หากแต่ยังยืนหยัดในการทำงาน
ที่กระจายหนังสือพิมพ์ไปยังผู้อ่านอย่างไม่หยุดยั้ง
แม้ว่าจะมีแรงกระทบจากสื่อใหม่
คือสื่อสารสังคม
โดยบรรยากาศภายในงานนะคะเต็มไปด้วยความสนุกสนาน

มีการมอบรางวัลให้กับตัวแทนจำหน่ายที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน
รางวัลสำหรับตัวแทนจำหน่ายที่เป็นพลังของคนรุ่นใหม่
ที่สารต่อกิจการขายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
มอบให้กับผู้แทนจำหน่ายที่มีคะแนนสูงสุด
เป็นเช็คของขวัญมูลค่า หนึ่งแสนบาทจำนวน ห้า รางวัลเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
นอกจากการมอบรางวัลในค่ำคืนนี้แล้ว
อีกหนึ่งสีสันที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ
เหล่าศิลปินจากทุกค่ายทุกสังกัด
ตบเท้าขึ้นสร้างความสุขสนุกสนาน
ให้กับครอบครัวไทยรัฐในค่ำคืนนี้

เกรทวรินทร บิ๊กเอ็มกิตฤทธิ์
เอี๊ยงสิทธา บิวกัลยาณี
และหญิงลีศรีจุมพลค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือบรรยากาศสุดอบอุ่น
ตลอด หกสิบเก้า ปีที่ผ่านมา
และเชื่อเหลือเกินนะคะว่าปีต่อไป

และผูกพันเหนียวแน่นหนึบกันไปอย่างนี้ตราบนานเท่านาน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากโรงแรมรามากาเด้นค่ะ